แต่ว่ามีเรื่องดราม่าให้คุณแม่ใบเตยเนี่ยกุมขมับกันอีกแล้ว
เพราะว่าเพจเจ๊มอยร้อยแปดเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยค่ะ

หลายคนที่เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์สินค้าแบรนด์ในมือสองของคุณแม่ใบเตย

เพราะว่ามีชาวเน็ตหลายคนตะหิดว่าเฮ้ย

ทำไมราคามันแพงเกือบเท่าราคามือหนึ่งเลย
พอท้วงเข้าไปในไลฟ์เนี่ยก็โดนบล็อกไปเลยค่ะ
แล้วชาวเน็ตเขาก็มาโพสต์เล่าสู่กันฟังนะ

กลุ่มคนที่ซีเอฟของไปเรียบร้อยแล้วโอนเงินไปแล้ว

เพราะว่าของเนี่ยแพงกว่า๒๓เท่าเลย
พอหลังจากเป็นประเด็นดราม่าเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้ามาถกเถียงกัน

คือด้วยความว่าใบเตยขายเนี่ย
มันก็เป็นสินค้าที่คนขายพอใจ

จริงแล้วเนี่ยทางฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวคิดแบบนี้มันก็เหมือนกับการค้ากำไรเกินควรหรือเปล่าใช่ไหม

ก็ไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมมาจากช็อปเมืองไทย

แล้วเขาบอกราคาเนี่ยเกือบเท่ามือหนึ่ง
แพงกว่าประมาณแบบสอง สาม สี่เท่าแบบนี้ก็มีเหมือนกัน

อาจจะเป็นสินค้าที่เขาซื้อมือสองมาแล้ว
แล้วใบเตยไปซื้อมือสองมาเป็นสามสี่หรือเปล่า
อะไรแบบนี้เจอดราม่าหนักขนาดนี้คุณผู้ชม

จะออกมาเคลียร์ผ่านสื่อกันเมื่อไหร่นะจ๊ะ ค่ะ